เอาล่ะคุณผู้ชมครับที่โปรยเอาไว้ฮะโอ้โหเขาเป็นใครมาจากไหน
ไม่มีใครรู้นะฮะแต่มาดริฟต์รถหน้าโรงพักแบบนี้เลยครับ Hey. Yeah, yeah, yeah. Hey, yeah. Got fast little whip called Tokyo Drift. Got a bit of fucking block when I hit the lip quick. Hit the club, blue face and money fall from my hip. I ain't gotta say nothing, she could do the fucking dick like a porn star. Then she roll the dick like it's NASCAR. Heavyweight, don't need a whole bar. Cousin too poppin'. I got twin Glocks, I like.
ดูอีกสักทีดูอีกสักทีรถกระบะสีขาวติดสติ๊กเกอร์ลายซิ่งเลยแหละนะ
ไม่รู้ว่ามายังไงไปยังไงแต่ขับเข้ามาในโรงพักท่อดังเชียว
นี่คือหน้าโรงพักสพเมืองลบบุรีครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ดิฟสามรอบนะ
ริฟวน อ่าริฟวนเขานับกันได้สามรอบนะครับแล้วก็ขับออกไป
ตำรวจจราจรเรียกให้จอดนะครับแล้ว ก็เชิญลงมา เชิญลงมาดำเนินคดีซะหน่อย ค่ะ อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ รถคันนี้เนี่ยขับเร็ว
มาตลอดนะฮะรถคันอื่นหลบกันกระเจิง ตำรวจนำกำลังออกสกัดครับ
แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยขับเข้าไปในโรงพักแล้วไปหมุน อยู่หน้าเสาธงแบบนั้นนะครับ
สักพักก็หนีออกจากโรงพักจนตำรวจมาสกัดเอาไว้ได้
คนขับคือนายกิติศักดิ์เชื้อบ่อคาหรือว่าเอ็มอายุสามสิบห้าปี
ผู้จาวกวนครับตรวจแอลกอฮอล์หน่อยสิ
ไม่มีฮะไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์ครับ
แต่เขายืดอกรับหน้าตาเฉยเลย
คุณตำรวจก่อนที่ผมจะมาดิฟต์เนี่ยเหรอผมซัดไปสิบเอ็ดเมตร

บอกตำรวจเองเลยครับยาบ้าสิบเอ็ดเมตรฮะโดนไปสี่ข้อหาสิครับ
เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งสอง
เป็นผู้ขับขี่รถเสพยาเสพติดประเภทหนึ่ง
ขับรถโดยประมาทอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลอื่น

ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย

ท่านผู้กำกับสพเมืองลบบุรีครับระบุว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยจริงเดิมขายที่นอนนะ
แต่เคยเอาที่นอนไปขวางถนนมาแล้ว
จนรถเนี่ยติดชาวบ้านเดือดร้อน
อ้างว่าเครียดกับปัญหาครอบครัวตอนนั้นน่ะนะ

แต่ครั้งนี้มาก่อความวุ่นวายอีกนะครับ
ก็นะฮะนี่ครับเสพยาก็ต้องดำเนินคดีให้เด็ดขาดแล้วครับ